นี่คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางยูทูปเนี่ยบอกว่าน่าจะตีพี่เบิร์ตตั้งแต่เช้าเลย
ทำไม มายั่วน้ำลายเขาตั้งแต่เช้าเลยอะ
กินเลยไหมล่ะพร้อมไหม คุณผู้ชมพร้อมไหม พร้อม แล้ว
พร้อมพร้อมมากแล้วนะคะ
เมื่อเช้าเนี่ยแค่ออเดิร์ฟ ยั่วๆคราวนี้ยั่วเต็มๆเลยแล้วกันนะคะ โอ้โห ออเดิร์ฟ โอ้
พาไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณสุรินถิ่นเมืองช้าง
จานกลางจานกลางเมื่อสักครู่นั่นแหละค่ะ
ไฮไลท์ซิกเนเจอร์ของร้าน
ชื่อว่าเมนูเตี๋ยวต้มยำไข่ช้างช้างช้าง
นอนอะดูจาก แซ่บแน่นอนดูจากสีจัดจ้าน

รายได้ต่อวัน สองถึงสามหมื่นบาท ไม่ผิด ไม่ผิด โอ้ย ปุ้ย อ่านผิดเปล่า วันนะ นี่ เดือนนึงก็หลาย แสนเลย นะ วัน ละ นี่นี่เห็นไหมคะพี่
พี่ก้มไปดูสคริปต์ก่อน หาว่ารสรินโม้ วันละ สองถึงสามหมื่นบาท เพราะว่าขายต่อวันเนี่ยมากถึงประมาณ สองร้อย ชาม โอ้โห โอ้โห
ขายดีแบบนี้อยากรู้หรือยังเคล็ดลับอะไร มาพาไปคุยกับเจ้าของร้านตรงๆเลยแล้วกันนะคะ
คุณนรินจุฝากเป็นเจ้าของร้านอ้ายตายแล้ว เพิ่งจะเปิดได้ไม่ถึงเดือน โอ้โห
ว่าเปิดมานานแล้วเพิ่งจะเปิดมาได้ไม่ถึงเดือน นี่คุณนรินเหรอฮะ
ใช่ค่ะ โอ้โห นี่แหละค่ะ วัยรุ่นอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังดูไม่แก่นะ หนุ่มอยู่เลย
ความคิดของเขาก็จะแตกต่างไง เดี๋ยวนี้ดอมอายุน้อยร้อยล้านไง
นี่แหละค่ะ เขาบอกว่าเปิดมาไม่ถึงเดือนนะคะกระแสตอบรับดีมากๆกอไก่ล้านตัวเลย
เมนู signature ของร้านก็คือนี่แหละเตี๋ยวต้มยำไข่ช้าง ราคาชามละ แปดสิบห้า บาทนะคะ ทีเด็ดก็คือดันไฮไล
อยู่ตรงกลางเลยไข่ช้างตรงกลางอะพอแบะออกมาก็จะเป็น
ไข่ยางมะตูม ใช่ค่ะนะคะไม่ใช่ไข่ยางมะตอยแบบที่รสรินบอกไปนะคะ ส่วนใครที่บอกว่าอยาก นี่แหละค่ะ ยั่วๆกันแต่เช้าแบบนี้ ส่วนใครที่บอกว่าอยากทานก๋วยเตี๋ยวชามเล็กมีไหม โอ้ยนี่แปะไข่ให้ดูเลย
มีสิจ๊ะมีสิจ๊ะเป็นสูตรดั้งเดิมราคาอยู่ที่ชามเริ่มต้นสิบเก้าบาทแล้วดูสิ
เนี่ยส่วนชามนี้เดี๋ยวให้ดูนะ โอ้โห
ชามนี้๑๘๙บาท
ทั้งกุ้งทั้งปลาหมึก ถูกต้องเป็นรวมมิตรเมนู
เมนูรวมมิตรค่ะคุณผู้ชมใส่ทุกอย่างที่อยู่ในร้านอะไรบ้างล่ะ

กุ้งหมึกใส่ทุกอย่าง
ในกรุงเทพชามอย่างนี้ประมาณสักสองร้อยห้าสิบอัพอะ
แปดสิบเก้า บาท คือราคาถูกสุดที่ร้าน สิบเก้า บาท แพงสุดก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนี่แหละ
เมนูรวมมิตรชามเนี่ยชามเนี่ยที่อยู่หน้าจอเนี่ยแหละค่ะ

เออนะคะชามนี้เนี่ยคุณนารินบอกว่าทานได้สักประมาณ สามถึงสี่ คน
แต่ถ้าพี่เบิร์ตใหญ่แบบนี้

นี่แหละค่ะ นอกจากนี้ยังมีเมนูต้มยำเล้งด้วย
ต้มยำเย็นตะโฟให้เผื่อเลือกอีกด้วยนะคะ

ติ่มซำ ติ่มซำก็มีถ้าติ่มซำเนี่ย
ดอมทานคนเดียวน่าจะต้องท่วมหัว
ขอห้าเข่ง เออห้าเข่งใช่ไหมคะอ่า
เครื่องแน่นพร้อมเสิร์ฟแบบนี้นะคะคุณผู้ชม

เพราะว่ามันมีอะไรเซอร์ไพรส์มาตลอดเลยสำหรับร้านนี้

ท็อปปิ้งเลือกเองได้ด้วย ท็อปปิ้งเลือกเองได้ด้วยตามใจชอบเลย
มีทั้งหมูสับลูกชิ้นหมูชิ้นหมูบะช่อ

ผักบุ้งลวกถั่วงอกเกี้ยวกุ้งเกี้ยวหมู

เห็นไหมมีให้เลือกแบบนี้ด้วย

พอไอเดียมันแบบพุ่งกระฉูดแบบนี้
ยอดขายก็พุ่งกระฉูดเหมือนกันเนี่ยนะคะ

ขาย สองถึงสามหมื่น บาทต่อวันมีที่ไหน

ใครอยากลิ้มรสความอร่อยนะคะเชิญได้เลยนะคะ
แวะไปเขาเปิดขายตั้งแต่สิบโมงเช้า

หรือว่าใครไปไม่ถูกโทรสอบถามเส้นทาง
เบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้หน้าจอนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม

ชื่อร้านเต็มโต๊ะเตี๋ยวต้มยำ

อยู่ริมคลองชลประธานบริเวณหัวมุมสะพาน

อำเภอเมืองจังหวัดสุรินถิ่น ไปไม่ยาก

ซีฟู้ดนี่มันแน่นจริงๆนะ เออ เนอะ เฮ้ย